ในฝั่งของรัฐบาลใหม่เรารอจับตาวันพรุ่งนี้นะคะ
ว่าจะไปในทิศทางไหนส่วนรัฐบาลรักษาการ
วันนี้มีประชุมคอรมอคุณผู้ชมค่ะ
ก็พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
วันนี้ผู้สื่อข่าวบอกอารมณ์ดี ทักทายสื่อสวัสดีสามครั้ง เหรอครับ
สวัสดีสามครั้ง เออนะคะคือผู้สื่อข่าวก็ไปแล้วก็พูดคุยถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้กับพลเอกประยุทธ์ด้วยนะคะ อารมณ์ดีจริง
นี่เป็นภาพตอนที่เดินเข้ามาที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
เนี่ยค่ะบรรยากาศสบายนะคะ
ผู้สื่อข่าวบอกจะสนับสนุนพลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรีในหัวหน้า ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเสนอชื่อโหวตชิงนายกในวันที่สิบเก้านี้หรือเปล่า
ตอบไหม ไม่ตอบ ไม่ตอบก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งแล้วก็ยิ้มให้สื่อมวลชน
เห็นไหมอารมณ์ดีก่อนหลังจากนั้นก็ไปเป็นประธานการประชุมคอรมอล
ซึ่งวันนี้มีการย้ายห้องประชุมคอรมอจากตึกสันติไมตรีมาที่ห้องประชุม ห้าศูนย์หนึ่ง ตึกบัญชาการหนึ่งนะคะ
เพราะว่าตึกสันติไมตรีเนี่ยเขาเตรียมพื้นที่จัดงานสโมสรสันนิบาตค่ะ อ๋อครับ
นี่เป็นบรรยากาศนะคะของก่อนที่จะเข้าประชุมเมื่อเช้านี้
ก็ไปดูทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกันบ้างค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ก็เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยสีหน้า ยิ้มแย้ม ยิ้มแย้มอารมณ์ดี
ผู้สื่อข่าวบอกโปรยยิ้มหวานแต่ไม่ตอบคำถามนะ
ไม่ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวกรณีที่บอกว่า
อาจจะมีการเสนอชื่อของพลเอกประวิตรเนี่ยชิงเก้าอี้นายกในวันที่ สิบเก้า นี้พร้อมหรือเปล่า
ดูท่าทีหน่อยนะคะเนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวบอกวันนี้ยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มจนเดินยิ้มจนเดินไปถึงตึกลิฟต์ลิฟต์ตึกบัญชาการนะคะ

ว่า ทางฝั่งนี้จะส่งชื่อท่านเสนอชื่อท่านเป็นนายกแล้ว
จริงยังไงคะท่านสรุปแล้วการคุย
ทำไมคะท่านร่วมเรือจะทุกท่านไหมคะ
เมื่อพลเอกประวิตรพลเอกประวิตรไม่ตอบนะคะก็ไปฟังคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์
รองหัวหน้าพลังประชารัฐอีกสักคนหนึ่งนะคะ ซึ่งให้สัมภาษณ์กรณีข่าวว่ามีการเสนอชื่อ
พลเอกประวิตรรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีพรุ่งนี้นะคะ
ทางคุณชัยวุฒิว่ายังไงนะก็บอกว่าส่วนตัวยังไม่ทราบเรื่องนี้
แต่ถือเป็นเรื่องดีแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนที่ช่วยปั่นกระแส
ว่ายังไม่มีสัญญาณจากพักร่วมรัฐบาลเดิมที่จะเสนอชื่อพลเอกประวิตร
พอถามถึงข้อบังคับของรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ดลักษณะ

คุณชัยวุฒิก็บอกว่าไม่ทราบเพราะว่าเป็นข้อกฎหมาย
ต้องให้เป็นหน้าที่ของรัฐสภา ส่วนของพรรคเองก็ยังไม่มีความเห็นเรื่องนี้ค่ะ
ส่วนกรณีที่พักเพื่อไทยจะเสนอนายเศรษฐาทวีสินจะส่งผลดียังไงกับพรรคพลังประชารัฐ
หรือสามารถเข้าร่วมรัฐบาลได้หรือไม่
ทำไมมีแต่ท่าท่านู้นท่านี้ท่าเยอะจังเลยมีแต่ท่า
แล้วก็บอกหลังจากนั้นก็บอกว่าเรื่องนี้มันยังไม่เกิดขึ้น
ก็ยังไม่สามารถที่จะตอบได้นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะยิงคำถาม
ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
แต่ว่าก็ดูเหมือนว่ายังไม่มีใครให้คำตอบอะไรที่แน่ชัดนะคะ